คือถ้าคนในกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยกล้าจอดกัน
เพราะเดี๋ยวนี้ถ้าจอดไว้บางทีโดนทุบกระจกใช่ไหม

เจ้าของรถเก๋งเนี่ยไปจอดรถไว้ริมถนนครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเข้าไปนอนพอตื่นเช้ามาออกมาโอ้โห
เนี่ยฮะ ตัวต้นเหตุมาแล้วครับ นะฮะปาหินใส่กระจกเขานะครับ ไปแล้ว ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยเหมือนว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้นะฮะ
จะขับผ่านไปแล้วจะขี่ผ่านไปแล้วนะครับ
รถของพี่เขาที่จอดเอาไว้แล้วนึกยังไงไม่รู้นะฮะ
ก็ขี่รถกลับมานะครับ เหตุเกิดช่วงเวลาประมาณตีสองของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
รถคันที่เสียหายเป็นรถเก๋งสีดำครับคุณผู้ชมฮะ
จอดอยู่ริมถนนนะครับฝั่งซ้ายจากนั้นก็มีวัยรุ่นชายขี่รถจักรยานยนต์มานี่แหละครับ
หมวกกระน็อกสีขาวผ่านมาแล้วก็ผ่านเลยไป
แต่จู่ขี่ย้อนกลับมาเนี่ยครับ มาแล้วฮะ จะถึงรถแล้วนะครับ
เขาทำอะไรฮะโพะปลาไปแล้วเมื่อกี้นะครับ
พอผ่านปั๊บปลาเลยแหละรถเก๋งสีดำนะครับแล้วยังหันไปมองดูผลงานตัวเองด้วยนะ
คลิปนี้เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยเขาเอามาโพสต์ครับ
ก็ขอให้คนที่พบเห็นคนร้ายช่วยกันแจ้งเบาะแสหน่อย
แล้วก็ให้ชาวสัตหีบเนี่ยระวังกันโอ้โหดูสิฮะเสียหายเปลี่ยนแน่นอนนะฮะ
ก้อนหินเนี่ยมันเป็นลักษณะของก้อนปูนขนาดใหญ่ไม่รู้ว่าคนร้ายทำไปเพื่ออะไรเหมือนกัน
ไปถามพี่จิลวัตรศรีแก้วอายุยี่สิบเก้าปีพี่ก็เป็นเจ้าของโอ้โหดูดิ
มันไม่ใช่หินก้อนเล็กแบบว่าขนาดกำได้นะนี่มันเป็นก้อนปูนขนาดใหญ่เลยนะฮะ
วันเกิดเหตุเขาบอกเขากลับมาจากพัทยาขับรถยนต์มาจอดที่หน้าร้านแก๊สในตลาดสัตหีบเนี่ย
แล้วก็เดินไปกินต้มเลือดหมูในตลาดเช้ากิน เสร็จก็เข้านอนเข้านอนตื่นขึ้นมาเจ็ดโมงครับ ค่ะ
โอ้โหลงมาที่รถตกใจฮะกระจกหน้ารถด้านขวาแตกเสียหาย
ไอ้ก้อนปูนเบอร์เลอร์ที่คุณผู้ชมเห็นที่ที่ที่ปลามาเนี่ยนะฮะก็ตกอยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละ
พี่จิรวัตรบอกว่าไม่เคยมีปัญหากับใครนะ ก็ไม่ได้จอดรถตรงนี้เป็นประจำด้วยนะครับ
คิดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่นะฮะจึงไปแจ้งความไว้ที่สภ.สัตหีบแล้ว
เพราะว่าต้องการให้ตำรวจจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
แล้วจะได้ไม่ไปทำกับคนอื่นอีกดีแล้วมันเป็นกระจกนิรภัยนะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นกระจกนิรภัยหมดแล้วพอมันโดนอะไรถ้าแบบไม่แรงสุดจริงนะครับ
มันจะแตกแบบนี้แต่จะไม่แตกทะลุเข้าไปนะครับ
ก็ระวังกันนะฮะชาวสัตหีบนะครับเผื่อวัยรุ่นยังจับไม่ได้คึกขนอง
เดี๋ยวจะไปปลารถคันไหนอีกนะครับจอดรถก็จริงๆก็จอดตรงที่สว่างนะ ใช่ ใช่ใช่
แล้วผ่านไปแล้วด้วยหรือเป็นไปได้ว่าพี่เขาไปจอดรถทับที่ประจำของใครหรือเปล่า
อะไรยังไงหรือเปล่า หรือคึกขนองคนก่อเหตุนะ
จับได้ก็ไม่พ้นว่าขอโทษนะครับคึกขนองอะไรแบบนี้